ตลอดตลาด

เช้าวันนี้เข้าตลาดไปอัปเดตราคาสินค้ากันเลยจ้า

สำหรับหมูเนื้อแดง สองร้อยห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรั

อยู่ที่ สี่จุดหก บาทต่อฟองเหมือนเดิมนะคะ

มาดูราคาของเห็ดวันนี้กันหน่อย
ฟางค่ะวันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดนางฟ้า เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม